เขาเป็นแม่ของผู้ต้องหา
ที่ถูกนำตัวไปฝากขัง

แต่ว่าพอกลับออกมาลูกชายโอ้โหสะบักสบอมครับ

ลูกชายบอกว่าถูกทำร้ายตั้งแต่ประตูแรกที่ผ่านเข้าไป
แล้วก็มีการแยกไปทำร้ายร่างกายต่อ

วันนี้ก็เลยออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับ

เพราะว่ารับไม่ได้ทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้จริงครับ

เป็นชาวบ้านของอำเภอท้ายช้างครับ

ซึ่งเมื่อวันที่๒๒มิถุนายน

ตำรวจภูธรเมืองพังงา บอกว่าถูกเจ้าหน้าที่เรือนจำพังงานะครับทำร้ายร่างกายขณะที่นำตัวเข้าไปส่งที่เรือนจำเพื่อฝากขัง หลังถูกศาลตัดสินให้จ่ายค่าปรับคดียาเสพติดในข้อหาเสพน้ำ
พืชกระท่อมผสมยาแก้ไอเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท

ไม่มีเงินนางหนูรองผู้เป็นแม่ก็ผลัดจ่ายไปก่อน
ไปหาเงินก่อนก็เลยลูกชายถูกนำตัวไปฝากหางในเรือนจำที่พังงาก่อน
ระหว่างที่เธอนั้นไปหาเงินมาจ่ายค่าปรับให้กับลูกชาย
ต่อมาก็นำเงินไปจ่ายค่าปรับที่ศาลที่พังงานะครับ
ก็ได้เดินทางไปรับตัวลูกชายที่บริเวณหน้าเรือนจำ
แต่ว่าพอเห็นลูกชายเดินออกมาเท่านั้นแหละครับลักษณะเหมือนถูกทำร้ายร่างกาย
จึงรีบนำตัวลูกชายไปส่งต่อที่โรงพยาบาลพังงา
พร้อมกับสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ลูกชายก็เล่าให้ฟังบอกว่าถูกเจ้าหน้าที่เรือนจำ
สามคนทำร้ายร่างกายตั้งแต่ประตูแรกที่ส่งเข้าไปที่ห้องควบคุม
หลังจากเกิดเหตุนะครับผู้บัญชาการเรือนจำที่พังงาก็เรียกเข้าไปพูดคุย
โดยผู้บัญชาการเรือนจำให้เจ้าหน้าที่ที่ก่อเหตุขอโทษ

ยังทำใจไม่ได้กับความเจ็บปวดที่ลูกชายได้รับนะครับ
จึงได้ส่งหนังสือขอความเป็นธรรมแก่ท่านนายก
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ

เขาบอกว่าขณะที่อยู่บนรถของเรือนจำ
มีเจ้าหน้าที่ไปถามถึงกรณีที่ตัวเขาเองและเพื่อนอีกประมาณ สามสี่ คนเนี่ย
เคยมีเรื่องกับลูกชายของเจ้าหน้าที่เรือนจำคนหนึ่งประมาณปีสองปีที่ผ่านมา
คือเหมือนเขาจำได้ว่าเคยมีเรื่องกันตามภาษาวัยรุ่น
จากนั้นพอผ่านเข้าไปที่เรือนจำประตูแรกถูกแยกกลุ่มเลยครับ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายทันทีจนบาดเจ็บดังกล่าว
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผู้เป็นแม่ถึงแม้ลูกชายเขาจะผิดเรื่องของยาเสพติด